คุณผู้ชมครับมาดูกันที่เรื่องของ
การรับรองรายชื่อของสอสอแบบแบ่งเขตกันหน่อย
วันนี้กรกตเขามีการเตรียมแถลงนะ
รับรองรายชื่อสอสอแบบแบ่งเขต
เพราะเราจับตามองมาตั้งแต่วันที่เลือกตั้ง
มีนาคมแล้วนะครับดังนั้นนะครับความคืบหน้า
จะเป็นอย่างไรก่อนการแถลงนะครับ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณนำโชคบุญชู

รายงานสดมาจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง

ครับในขณะนี้นะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งนั้น
ก็ยังอยู่ระหว่างการประชุมเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง
ก่อนที่จะมีการประกาศรับรองผลสอสอแบบแบ่งเขตในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
โดยมีรายงานว่านะครับกกตนั้นจะประกาศรับรองผล
เกือบทั้งหมดนะครับยกเว้นเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกตระบุว่า
ในการประชุมกกตวันนี้นะครับจะตรวจสอบความถูกต้อง
ก่อนประกาศรับรองผลสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง

ซึ่งหากตรวจสอบความเรียบร้อยและความถูกต้องแล้วเสร็จนะครับ

โดยไม่ยืนยันว่าจะมีการแถลงข่าวในวันนี้หรือไม่
เพียงแต่ยืนยันว่าจะประกาศภายในวันที่เก้าพฤษภาคม
อย่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปฟังเสียงประธานกกตครับ

จะมีการแถลงผลประกาศรับรองสอสอ

แบบเขตในเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันนี้

ยกเว้นเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่นายสุรพลเกียรติชัยกร
อดีตผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นผู้ได้รับคะแนนสูงสุดในเขตนั้น
ถูกกกตสั่งระงับสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งนะครับ
และให้มีการจัดเลือกตั้งใหม่ทั้งเขตในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้
ยังมีรายงานด้วยนะครับว่าสำหรับคำร้องเพิกถอนสิทธิ์การเป็นผู้สมัครสอสอ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
กรณีถือครองหุ้นสื่อมวลชนนั้นอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการไต่สวน
และสืบสวนยังไม่ยังไม่มีการส่งเรื่องให้กกตพิจารณาแต่อย่างใดครับ
ส่วนการประกาศรับรองผลสสแบบบัญชีรายชื่อนั้นกกตจะประกาศรับรองในวันที่ แปด พฤษภาคมนะครับ
หลังสารรัฐธรรมนูญนัดแถลงด้วยวาจาและลงมติในคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ที่ขอให้สารวินิจฉัยว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด หรือไม่
ตลอดทั้งช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็ยังพบว่ามีกลุ่มต่างๆนะครับทยอยเดินทางมายื่นคำร้องต่อกกต.
เพื่อขอให้ตรวจสอบคุณสมบัติของว่าที่ผู้สมัครและว่าที่สสอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับที่มายื่นคำร้องขอให้กกตนั้นตรวจสอบคุณสมบัติของว่าที่สสอีกกว่าสิบคนนะครับ
ซึ่งอาจจะเข้าข่ายขาดคุณสมบัติในการถือครองหุ้นสื่อครับ
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่สำนักงานกกตครับ
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสำนักงานกกตครับ
ทีมข่าวนะครับครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวเราก็จะได้รู้ถึงเรื่องของการประกาศรับรอง
แต่วันนี้ต้องบอกว่าเป็นประกาศรับรองผลเลือกตั้งสอสอแบบแบ่งเขตนะครับ
แต่ก็ต้องจับตามองเรื่องของสารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยว่าอย่างไรบ้างนะครับ